การทำบุญจะต้องทำบุญตามกำลังทรัพย์ตัวเองที่มีตามความศรัทธา
ตามความสมัครใจเท่าไหร่ไม่ได้ว่ากัน
ไม่ได้กำหนดเรื่องของตัวเงินนะคะที่พูดแบบนี้เพราะว่ามีนักเรียน
โรงเรียนชื่อดังในขอนแก่นออกมาแฉค่ะ บอกว่าทางโรงเรียนชักชวนให้เป็นเจ้าของกองกฐินร่วมกัน
และทุกคนจะต้องเป็นเจ้าของกองกระถิ่นคือต้องทำบุญด้วยเงินสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาททุกคน
ถ้าใครไม่ทำถือว่าอักกะตันยูบอกแบบนี้เลยนะคะ
เรื่องนี้ต้นเรื่องก็คือเกิดจากผู้ปกครองและนักเรียนไปโพสต์ร้องเรียนอยู่ในโลกโซเชียลมีเดียระบุว่า
พอโรงเรียนแจกซองกระถิ่นให้นักเรียนร่วมกันบริจาคเงินสร้างโดมอเนกประสงค์
เมื่อผู้ปกครองใส่ซองไปสองร้อยคือทางโรงเรียนเนี่ยเชิญชวนมาสี่ร้อยเก้าสิบเก้า
เมื่อผู้ปกครองใส่ซองไปสองร้อยโรงเรียนเรียกประชุม
บอกว่านักเรียนทุกคนต้องใส่เงินในซองสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทให้ครบทุกคน
หากใส่ไม่ครบจะตามถึงบ้านแล้วก็ขู่ด้วย
หากใครไม่พอใจลาออกไปเลย แล้วก็กดดันนักเรียนด้วยคำว่าถ้าไม่ช่วยโรงเรียนถือว่า
อักกะตันอยู่เจ็ดเท็จจริงประการใด
ทีมข่าวของเราเดินทางไปพิสูจน์นะคะโรงเรียนนี้ชื่อว่าโรงเรียนภูเวียงวิทยาคม
ในจังหวัดขอนแก่นสอบถามเรื่องจริงจากผอเลยค่ะ
คุณคมสรรชุมอภัยผอยอมรับว่าเครือข่ายผู้ปกครองและก็ศิษย์เก่าตั้งใจ
จะสร้างโดมอเนกประสงค์ขึ้นในโรงเรียนก็เลยได้ข้อสรุปให้ตั้งกองกระถิ่น
กองละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้นักเรียนได้ร่วมบริจาคเงินตามกำลังทรัพย์
พอยืนยันไม่ได้บังคับให้นักเรียนต้องจ่ายเงิน สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เหมือนกันทุกคนแต่ได้สอนให้นักเรียนเก็บออมเงินในแต่ละวัน
แล้วเอามาใส่ซองช่วยโรงเรียนซึ่งไม่ต้องครบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาทก็ได้
พอบอกเป็นการสร้างวินัยให้ใส่ใจองค์กร
และถือโอกาสจะเข้าไปดูแลความเป็นอยู่ของเด็กด้วยเอาฟังเสียงผอค่ะ
จริงๆเนี่ยเชื่อไหมว่า ทางทางศิษย์เก่าเนี่ยทางสมาคมเนี่ยเขาเขาเสนอฟ้องเยอะกว่านี้อีกผมว่าผมไม่เห็นด้วยผมบอกผมไม่เห็นด้วย เด็กผมเป็นเดือดร้อนผมบอกอย่างนี้

เล่าให้ฟังเลยคือเราใช้โอกาสตรงนี้ที่จะเข้าไปดูเด็ก
ผู้สื่อข่าวได้ทราบเรื่องนี้แล้วเดินทางไปที่โรงเรียนนะคะ
และเป็นช่วงเวลาที่ผอโรงเรียนเรียกประชุมนักเรียนชั้นมปลาย

และในช่วงเวลานั้นมีนักเรียนไลฟ์สด

ซึ่งทางผอเองชี้แจงยืนยันกับนักเรียนในห้องประชุมนะคะ
บอกว่าการบริจาคนี่เป็นไลฟ์นะคะ

พอบอกเนื้อหาเป็นแบบนี้นะคะ
การบริจาคเงินสร้างโดมแล้วแต่สมัครใจนะนักเรียน
ส่วนเรื่องที่ตามไปถึงบ้าน
ก็ทำไปเพื่อดูว่านักเรียนคนใดขัดสนเงินทองหรือเปล่า

ไม่ใช่ไปทวงถามเงินกระถิ่นตามที่ทุกคนเข้าใจแต่อย่างใดค่ะ